คุณผู้ชมครับวันนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของไทยเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าพัน กว่า
ใช่ค่ะเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะคะสูงที่สุดอะ แต่ถ้าไปดู
แยกย่อยเนี่ยมันต้องไปดูแยกย่อยว่าห้าพันกว่าเนี่ยติดจากไหนแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีมาตรการเรื่องของการผ่อนปลนในพื้นที่กรุงเทพไงคะ
ที่เขาบอกว่ามันดูเหมือนกับว่าย้อนแย้งกับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่
คือวันนี้กรทมเนี่ยมีมาตรการผ่อนปลนเนี่ยเพราะว่าตัวเลขจริงของการติดเชื้อรายใหม่
เนี่ยที่เห็นเยอะเนี่ยส่วนใหญ่คือการตรวจค้นเชิงรุก ในพื้นที่โรงงาน นะหรือว่าชุมชน ใช่ ค่ะค่ะ
พอตรวจเจอปุ๊บเขาก็กันเข้าสู่โรงพยาบาลสนามทันที
ค่ะสบคก็เลยบอกว่าเป็นตัวเลขในลักษณะของคลัสเตอร์ที่อยู่ในการควบคุมดูแลได้
คือไม่ใช่ว่าโอ้โหเดินไปไหนก็เจอกระจายไปทั่วอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่นะฮะ
ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับท่านที่อยู่ที่กรุงเทพดูข่าวนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ
เผื่อจะให้พอหายใจหายคอได้ขึ้นสบายใจขึ้นได้บ้างหรือว่าใจชื้นขึ้นมาได้หน่อยนึงนะ
เพราะว่าวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
พิจารณาผ่อนปลนมาตรการสำหรับสถานประกอบการนะครับท่านผู้ชมครับ
มีห้าประเภท พรุ่งนี้หนึ่งมิถุนายนให้เปิดได้ ห้าประเภทนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เพราะว่าทางกรทมเนี่ยมองแล้วว่าคลัสเตอร์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในขณะนี้เนี่ย
กรุงเทพส่วนใหญ่เจอในชุมชนอย่างเช่นแคมป์คนงานหรือว่าตลาดนะฮะ
การระบาดยังทรงตัวเป็นคลัสเตอร์เฉพาะกลุ่มค่ะพอไปตรวจค้นเชิงลุกเจอเฉพาะกลุ่มปุ๊บ
ก็เข้าโรงพยาบาลสนามหรือว่าไปโรงพยาบาลทันทีถ้าอาการหนัก
พรุ่งนี้หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของภาคธุรกิจ
ให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพสามารถเปิดบริการได้
อย่างนี้นะฮะข้อหนึ่งพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สถาน ศูนย์วิทยาศาสตร์การเรียนรู้อุทยานวิทยาศาสตร์
หอศิลป์เปิดได้แต่ห้ามเข้าเยี่ยมชมเป็นกลุ่มจำนวนมากเดี๋ยวแต่ละที่เขาคงไปกำหนดอีกทีนึง
สอง สถานที่ศักดิ์เจาะผิวหนัง ร้านทำเล็บ เปิดได้นะครับ
แต่ที่ไหนหากพบการติดเชื้อต้องถูกสั่งปิดสิบสี่วัน
ยังไม่มีร้านตัดผมนะ มีแค่สถานที่ศักดิ์เจาะผิวหนังร้านทำเล็บนะครับท่านผู้ชมครับ
สาม สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนักคลินิกเสริมความงาม
สถานเสริมความงามคลินิกเวชกรรมเสริมความงามเปิดได้
สี่สถานประกอบการเพื่อสุขภาพพวกร้านสปาร้านนวดเพื่อสุขภาพ
ร้านนวดเพื่อเสริมความงามนวดแผนไทยเปิดได้ นวดฝ่าเท้าก็เปิดได้
ในส่วนของนวดแผนไทยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ ห้ามนะฮะ
งดเว้นการอบตัวอบสมุนไพรอบไอน้ำหรือว่านวดบริเวณใบหน้า
อันนี้ยังห้ามอยู่และห้าสวนสาธารณะ สวนดอกไม้สวนพฤกษศาสตร์
อันนี้เปิดได้ค่ะแต่เข้าไปแล้วเนี่ยห้ามไม่ให้มีการนั่งร่วมกลุ่มนะ
รวมกลุ่มไม่ได้ไม่ให้เอาอาหารเข้าไปรับประทาน
ยกเว้นน้ำดื่มเอาเข้าไปได้นี่นะฮะส่วนสถานประกอบการประเภทอื่นนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังให้ปิดอยู่นะครับ
ณขณะนี้ก็คือให้ปิดไปจนกว่าจะถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะฮะ